คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องของรถใหญ่นะคะแต่อันนี้เนี่ยเสียหลักเองแล้วเจ้าตัวเนี่ยสภาพคงจะไม่พร้อม ครับ
คนขับรถบรรทุกห้องเย็นหกล้อเจ้าตัวยอมรับเลยเออผมหลับในอะ โอ้โหแล้วไปตกร่องแบบนี้นะ
เนี่ยแล้วตกร่องอยู่แบบนั้นนะคะเนี่ยดูสภาพสิคุณผู้ชมอันนี้เกิดขึ้นเช้าวันนี้ช่วงตีสี่เองนะ
ครับ เป็นรถบรรทุกห้องเย็นหกล้อเนี่ยแหละค่ะเสียหลักไปลงร่องกลางถนนอยู่ที่ไหน
ที่ถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีนะคะ ตรงตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าสารานี่แหละ
เอาเป็นว่าโชคดีมากที่ทั้งคนขับคนนั่งข้างเนี่ยแค่บาดเจ็บเล็กน้อย
ตัวคนขับนะคะเขาเล่าแบบนี้แหละว่าขับรถมาจากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานั่นแหละ
จะไปส่งอาหารสินค้าห้องเย็นที่ประจวบคีรีขันธ์มาถึงตรงนี้โอ้โห
ตรงนั้นผมบอกเลยผมหลับในนอนไม่พอรถมันก็เลยเสียหลักไปตกร่องอย่างที่เห็น
โชคดีที่บาดเจ็บเล็กน้อยตอนนี้เดี๋ยวอยู่ระหว่างรอประกันนี่แหละค่ะ
มาดำเนินการต่อไปดีที่ไม่ได้ไปเกิดเหตุชนกันซ้ำซ้อนนะคะ
อืมนะครับต้องระวังกันนะฮะขับรถขับรา